เมื่อวานี้เกิดเหตุการณ์นะครับที่ท่าน้ำตรงวัดโสธร
ปรากฏว่าสามเณรพลัดตกน้ำตกท่า
ตกแม่น้ำบางปะกงตอนช่วงหัวค่ำนะฮะ
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังในการค้นหาทั้งนักประดาน้ำ
แต่ทีนี้พอกลางคืนแล้วมันอันตรายน้ำก็เชี่ยว

เช้าวันนี้นะฮะเจ้าหน้าที่จะพยายาม
ปูพรมค้นหาสามเณรที่ตกลงไปที่น้ำนี้นะฮะ

แล้วก็ศูนย์วิทยุกู้ภัยฉะเชิงเศร้า
รับแจ้งเหตุมีสามเณรพลัดตกน้ำ
บริเวณท่าน้ำวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมือง
ปฏิบัติการใต้น้ำร่วมทำการค้นหาโดยสามเณรที่ตกน้ำไปก็คือสามเณรไตรปานทองอายุสิบสี่ปี
เป็นสมเนรของโรงเรียนพระปริยติธรรมวัดโสธร

โดยเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำได้วางแนวเชือกยาว สิบสอง เมตรนะคุณนะ
และทีนี้ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ก็คือเนี่ยครับ
ค้นหาตามแนวเชือกซ้ายขวา
ค้นหาแบบนี้ตั้งแต่สักประมาณสองทุ่มครึ่ง
จนกระทั่งประมาณเกือบห้าทุ่มมาคุณสองชั่วโมงกว่านะครับก็ยังไม่พบร่างของสามเณรแม่
ของสามเณรไปจุดทูบด้านหลังพระอุโบสถวัด ขอหลวงพ่อโสธรให้ช่วยลูกหน่อย
บันดาลให้สามเณรปลอดภัย
และขอให้เจ้าหน้าที่เจอสามเณรโดยเร็ว
แต่สุดท้ายเมื่อคืนนี้คุณค้นหาเกือบสามชั่วโมงนะฮะ
กระแสน้ำที่เย็นแล้วก็ไหลเชี่ยวแล้วก็ความมืดอีกนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหยุดปฏิบัติการในการค้นหา
ไม่งั้นจะไม่ปลอดภัยกับทุกคนนะฮะ
แล้วก็วันนี้ตอนเช้าตั้งแต่รุ่งสาง

โดยจะนำเรือเล็กวิ่งตรวจหาตลอด
สองแนวฝั่งแม่น้ำบางประกงเลย
ทีนี้ถามว่าสามเณรไตรตกน้ำตกท่าได้ยังไง
ก็ถามจากสามเณรนาบรินรอดเดียวอายุสิบสี่ปี

สามเณรนารินก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คือสมเนรนารินเองพร้อมสมเนรไตรแล้วก็กลุ่มเพื่อนนะฮะ
มักจะชอบมานั่งเล่นบริเวณสาลาท่าน้ำวัดเป็นประจำ

ทุกคนก็จะเดินกลับเข้ากุฏิที่พักแล้ว
เพราะว่าสาลาท่าน้ำจะปิดหกโมงเย็นนะครับ
ทีนี้ก็ต้องเดินผ่านท่าน้ำที่มีรั้วกั้น
สามเณรนารินเนี่ยเดินเป็นคนแรกนะครับ

แล้วก็รู้ว่าสามเณรไตรเดินตามมา

แล้วอยู่อยู่ได้ยินเสียงเหมือนคนตกน้ำ ครับ
หันไปอีกทีสามเณรไตรตกแม่น้ำบางปะกงไปแล้ว

ชูมือชูไม้ร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ทีนี้ทั้งสามเณรนารินและเพื่อนสามเณรเนี่ย
ว่ายน้ำไม่เป็น พยายามไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
หรือว่าพระรูปผู้ใหญ่เนี่ยนะ ปรากฏพอมาถึงนะ
กลับมาตรงจุดที่เห็นสามเณรไตรตกน้ำแล้วก็ชูมือชูไม้ขึ้น
ปรากฏไม่เห็นแล้ว ท่ามกลางความมืดมองไม่เห็นสามเณรไตรแล้วนะฮะ อืม
พระพี่เลี้ยงมาส่องไฟฉายดูหาไม่เจอก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาค้นหา
คือพระผู้ใหญ่บอกว่าตรงสารานี้จริงเป็นสาราที่เคยห้ามสามเณรมานั่งตรงนี้
เพราะกลัวอันตรายและอีกอย่างเพื่อนสามเณรบอกว่าสามเณรไตรน่าจะลื่น
ก็เลยตกน้ำตกท่าไป ก็กลายเป็นอุบัติเหตุ
ใช่นะครับแต่ทีนี้เช้านี้ต้องมีปฏิบัติการในการค้นหาต่อนะฮะ